มาดูความคืบหน้านะคะในการกู้ร่างผู้ที่สูญหายขึ้นมา
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้
เป็นเหตุการณ์สาลาเรือนไทย
ริมแม่น้ำแม่กลองในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ

จุดนั้นเนี่ยเป็นร้านอาหารเป็นร้านขายเครื่องดื่ม

มีประชาชนเข้าไปใช้บริการร้านเหล่านี้
เป็นจำนวนมากและเป็นวันหยุดด้วยนะคะ
จากการพังถล่มลงมามีผู้สูญหายสองราย
ใช้ความสามารถจนสามารถกู้ร่างที่ศูนย์หายขึ้นมาได้หนึ่งร่าง
แต่ว่าตอนนี้ยังคงเหลืออีกหนึ่งร่าง
ที่เตรียมกู้นะคะเพราะยังมีอุปสรรคในพื้นที่อยู่
นี่เป็นช่วงเวลาเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก็คือช่วงเที่ยงคืนที่สามารถกู้ร่างแรกขึ้นมาได้
ร่างแรกเนี่ยเป็นแม่ค้านะคะ
แม่ค้าขายกาแฟอยู่ในสาลาแห่งนั้นแหละ
ไปเจอบริเวณมุมของซากประหลักหักพังที่ถล่มลงไปใต้น้ำแล้วเนี่ยนะคะ
จากกรณีที่เกิดขึ้นสรุปยอดผู้บาดเจ็บแบบนี้นะคะ
มีมากกว่า ยี่สิบสาม คนส่วนผู้สูญหายมี สอง รายด้วยกัน

คือนางสุรีอุราชื่นอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายกาแฟ
ส่วนอีกหนึ่งร่างที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะกู้ขึ้นมาอยู่นะคะ
เป็นร่างของนางสาวพรพิไลเสือเล็กเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
เป็นลูกค้าที่มารับประทานอาหารช่วงเที่ยงที่บริเวณศาลานี้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดค่ะนายประจินทานสิริสิน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างของนางสุรี
ซึ่งเป็นแม่ค้ากาแฟขึ้นมาได้แล้วเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าถูกโครงสร้างอาคารทับเอาไว้อยู่บริเวณใต้น้ำเลย
ก่อนที่จะนำศพไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ส่วนร่างของนางสาวพรพิไลนะคะพบแล้วแหละ
ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นนะคะ
จะต้องนำเชือกไปผูกร่างเอาไว้
แต่ว่ายังไม่สามารถกู้ร่างขึ้นมาได้ทันทีนะคะ
เพราะว่าถูกจัวของสาลาทับเอาไว้
ประกอบกับบริเวณที่เกิดเหตุการณ์
มันมีอุปสรรคหลายอย่างนะคะ
ทั้งจุดที่ถล่มลึกลงไปใต้น้ำแปดเมตร
ห่างจากฝั่งออกไปอีกสิบเมตร
และใต้น้ำกลางคืนมืดกลางวันก็มืดเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ลงไปแล้ว
อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะรวมทั้งซากประหลักหักพัง
มีค่อนข้างเยอะเศษเหล็กก็กีดขวาง
จำเป็นจะต้องวิธีการก็คือ

ออกก่อนถึงจะนำร่างที่สองขึ้นมาได้ค่ะ
ศพที่พบเนี่ยเมื่อวานที่พบตอนกลาง
คืนเนี่ยนะครับอยู่มุมบนซ้าย สภาพของเอ่อ ตัวอาคารที่ไหลลงไปเมื่อคืนที่เสาไปทับไว้เนี่ยอยู่มุมบนซ้าย แต่เมื่อเช้าที่เจอมาเนี่ยนะครับที่เจอมาเนี่ยจะอยู่มุมล่างขวาอยู่ข้างล่าง ข้างล่างขวานะครับเพราะฉะนั้นยากในการเอาขึ้นมาเพราะว่าสิ่งของจะไหลลงไป กดทับอยู่แต่พอเจอแล้วปั๊บเนี่ยไอเนี้ยเราต้องรอเอาสิ่งของ
จากที่ทยอยมานะครับอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
นะคะนับมาจนถึงปีนี้ก็สี่สิบเจ็ดปีผ่านมาแล้วนะคะ
มีการดัดแปลงต่อเติมกระทั่งจนกลายเป็นร้านขายของริมน้ำในปัจจุบันนี้
ก็อาจจะทำให้โครงสร้างอาคารที่ถูกน้ำกัดซะเป็นเวลานานหลายปี สี่สิบเจ็ด ปีผ่านไป
ไม่สามารถรองรับน้ำหนักเอาไว้ได้และจุดนี้เป็นท่าเรือเข้าออกตลอดเวลาด้วยนะคะ
คาดว่าน้ำที่บริเวณเวลาเรือเข้ามาเนี่ยมันจะซัดซัดเข้าไปที่ฝั่งซัดเข้าไปที่เสาของอาคารเนี่ย
อาจจะทำให้เสาอาคารไม่สามารถรองรับน้ำหนักเอาไว้ได้จนทำให้ศาลาพังถล่มลงมาค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะมีคำสั่งให้ฝ่ายปกครองท้องถิ่นออกสำรวจท่าเทียบเรือที่พักริมน้ำลำคลอง
พร้อมประสานกับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดโยธาธิการผังเมืองจังหวัด
ผู้เชี่ยวชาญลงไปตรวจสอบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะขึ้นซ้ำได้อีก
ส่วนความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเบื้องต้นนะคะได้ให้พัฒนาสังคมจังหวัดกาชาดจังหวัดมาดูแลเพิ่มเติม
ด้านคดี ก็กำชับให้พนักงานสอบสวนทำงานอย่างรอบคอบค่ะ